เอาละครับ เริ่มได้

การแข่งขันแบบวิ่งผลัด เก้าสิบ นาที

ทำน้ำเต้าหวยหวานและเค็มให้เสร็จ
คุณน้าทั้งสี่สิบท่านจะลองชิม

ทีมที่แพ้จะต้องแข่งขันในรอบต่อไป

การคั้นน้ำเต้าหู้ต้องใช้แรง
ดังนั้นผมจึงเสนอตัวเอง

ที่เขาทำในวันนี้เพราะว่าผมแบ่งเป็น สาม ขั้นตอน

ขั้นตอนที่สามคือต้มเต้าหวย
ได้แล้วได้แล้ว เอามาแล้ว

ของฉันได้เต็มชามแล้วทำไงต่อล่ะทำไงอะ ใคร ใครได้เต็มชามแล้ว
คุณยกผ้าขึ้นมา ยกขึ้นมา คั้นน้ำออก คั้นน้ำเต้าหู้ออกมา
ฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้ ฉันทำได้แล้ว
ตอนคั้นน้ำเต้าหู้เธอพบว่าเธอทำได้เร็วกว่าผมอีกนะครับ
ฉันเป็นเหมือนตัวน็อตของกลุ่มค่ะ ตรงไหนต้องการฉัน ฉันก็จะไป
หลิวหยุน ใช่คั้นน้ำเต้าหู้ คุณคั้นมาจนถึงตอน นี้ คะ ได้
สองชามแล้วค่ะ เก่งมากเลยทำได้มากกว่าเฮ่อจินเสียงซะอีกนะเนี่ย
เริ่มคล่องแล้วค่ะ ดูจากพวกเขาตอนนี้คือสู้พวกเราไม่ได้เลยนะคะ
ไม่มีใครสู้ฉันได้เพราะว่าฉันได้ตั้งสองชามแล้ว และหัวหน้าฝั่งตรงข้ามเพิ่งคันได้แค่ชามเดียวเอง พูดมากอยู่นั่นแหละ
อย่ามาทำขายหน้าที่นี่เลย รีบกลับบ้านไปซะ แหมไม่มีหลักฐานกลับมาพูดว่าคนอื่นแพ้ ตลกจัง
ฉันเจอจุดแข็งของตัวเองแล้วค่ะ เย้ เย้ วู้ ฮะ โอ้ย แย่ อ๋อ เยี่ยม
รอบแรกช้ากว่าเขามาก ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ผมคิดว่าน้ำเต้าหู้ที่ได้น่าจะพอ

ดรอบที่สองผมคู่กับเจ๊หวังลิ้นเพื่อเตรียมการป้าวมักดับกุญแรกของเรา
ละ รอบที่สอง
การปรุงอาหารด้วยกัน เจ๊หวังหลินดูเรื่องผักกาดและกุ้งแห้ง
ส่วนผมดูเรื่องเนื้อวัวแล้วก็ถั่วแดงทอด
เพราะว่าเต้าหวยเค็มของเราเนี่ยต้องหั่นของเยอะมากๆเลยอะ

เสร็จยังเร็วหน่อย แปะมือเร็วเร็ว เร็วเร็ว แปะมือเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วทางนี้ ให้อร่อยก็ พอ ให้อร่อยก็ พอ เออ อ่านี่นี่
แค่นี้พอใช่ไหมเนี่ย ผมกับชงใต้หลินคั้นน้ำเต้าหู้เสร็จแล้ว ค่ะ
ต่อไป ก็ให้เอลล่าและก็จองอีวูเตรียมเครื่องปรุงให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รสชาติของมันมีผลต่อรสชาติของเต้าหวย

ทั้งสองทีมครับ เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว
คุณมีเวลาอีก สามสิบ นาที พวกคุณต้องเร่งมือแล้วนะ
โอเค โอเค โอเคไว้หน่อย ตอนนี้ก็เสร็จเกือบทั้งหมดแล้วล่ะครับ

เสร็จหรือยังอะอะมา

รีบ ต้องใช้อันนี้อะ เอาอันนี้ไปด้วยนะ เอาปะ
นี่นี่นี่ถั่วแดงของจองอีวู
ยังไม่สุกเหมือนกันน่ะ ดังนั้นเราก็เลยต้องส่งหน้าที่ต่อให้กับจูตันนะสิ

ถ้าให้จูตันทำทั้งสองหม้อพร้อมๆกันน่ะ

อร่อย สำเร็จ อร่อยนะ เอาละเสร็จแล้ว
เอาหม้อต้มมาก่อน เร็วๆหม้อต้มมา

เวลาที่เหลือให้ผมเนี่ยมันน้อยนิดเหลือเกิน
อาซีไปชิง ขั้นตอนนี้คุณเข้าใจหรือเปล่า?

พอสุกแล้วก็รอให้อุณหภูมิลดถึง แปดสิบ องศา
องศา หลังจากนั้นก็ขึ้นรูปได้เลย

ผมจะทำให้สมกับความเชื่อมั่นของคุณ

ในกลุ่มพวกคุณมีหนึ่งคนที่จะเป็นแกะดำตัวนั้น

เหลือ ยี่สิบ นาทีพอดี

ก่อน เจ็ดสิบแปด โอ้เจ็ดสิบแปดโอเคเลยเทลงไปเลย
ใช่แหละใช่ใช่ใช่อย่างนั้น สิบ

สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา เร็วเร็วเร็ว เร็ว

เต้าหวยของพวกคุณทำได้สำเร็จหรือไม่

เชิญหัวหน้าทีมสีน้ำเงิน
วางมือของท่านไว้ที่หม้อเต้าหวย
เรามาดูเต้าหวยที่จูตันต้มกัน

เราพยายามกันอย่างเต็มที่น่าจะได้อยู่นะ ขอร้องเถอะ สาม สอง หนึ่ง

ยินดีกับสีน้ำเงินด้วยเต้าหวยของคุณสำเร็จแล้ว
อะไรสักอย่างมาเลยอะ ลำดับต่อไปเรามาดูเต้าหวยของทีมแดงกันบ้างนะครับ
ถ้ามันผิดพลาดเพราะผมทำให้ทีมแพ้ล่ะ
ผมจะกลายเป็นคนบาปของแท้เลยนะครับ

โอ้ยรอดตาย ตอนนั้นรู้สึกโล่งอกมาก
ยินดีกับสองทีมพวกคุณทำเต้าหวยสำเร็จแล้วต่อ

พวกเราขอเชิญกลุ่มคุณน้ามาชิมอาหารฝีมือของพวกคุณ

ฉันมีความหวังว่าพวกเขาจะต้องชอบของเรา

ของหวานก็มีของเค็ม ก็มีคร บ โอ้โห เชิญเลยคั รับ

จ้ะ โอ้ยเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม น่า กินจังเลย เนาะ ดู สิคะชาม

ดูออกเลยว่าพวกเขาชอบทานมาก เลยครับ
ใช้ได้ใช้ได้ อย่าหวง เครื่องอย่าหวงเครื่อง โอ้ยขอบใจนะเต็มที่ไปเลยครับ

กุ้งแห้งไม่มีกลิ่นคาวแล้วอะไรมีกลิ่นคาว

อ๋อ นี่คุณมาจากไหนเนี่ย อร่อย อร่อย

ถ้าใช้ภาษา สั้นสี่พูด กลัว
แล้วก็ต้องบอกว่ารสชาติมันอูมามิมากเลยล่ะ
ค่ะ อะอย่างนั้นเหรอโอ้โหอร่อยหรือเปล่า
เห็นไหมเนี่ย บอกรสชาติหน่อยสิ อร่อยใช่ไหม อ่า อร่อยชอบ อร่อยอร่อย
ใช่แล้ว อยากกินคนทำ เอาละ

อีกสักครู่เราจะลงคะแนนกันนะครับ
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วภาคใต้ลงคะแนนเต้าหวยหวานได้
ตอนนี้เต้าหวยหวานได้คะแนนทั้งสิ้น

ครับ เต้าหวยเค็มของภาคเหนือ ปะโถเอ้ย
เราสนับสนุนทุกการตัดสินใจของพวกคุณนะครับ
รอบแรกทีมแดงได้ไปห้าคะแนน คุณน้าแถวที่สามและสี่ครับ
สาม สอง หนึ่ง อืม โอ้ย เยี่ยม เลยอะ อ๋อเยี่ยมรักหมด ใจ อยู่ ให้ โอ้
สุดยอด ทีมสีแดงได้อีกห้าคะแนน ตอนนี้คะแนนรวมคือสิบคะแนน
ผลครั้งสุดท้ายอยู่ที่คุณน้าชุดแดงแถวที่ห้าและหกครับ
เย้ ทีมแดงพวกคุณได้คะแนนทั้งหมด สิบแปด คะแนน
ส่วนทีมน้ำเงินขอโทษด้วย พวกคุณมีแค่ สิบห้า คะแนน
เป็นหัวหน้าและแพ้ ผมต้องรับผิดชอบแน่นอน
บายจ้ะขอบคุณค่ะ

ทีมน้ำเงิน น่าเสียดายมาก
พวกคุณต้องแข่งขันในรอบต่อไปนะครับ
และในกลุ่มของคุณจะมีหนึ่งท่านที่ต้องบอกลาครัวสตาร์เชฟ

สู้ มาให้กำลังใจทีมน้ำเงิน

ในรอบต่อไปคุณต้องโชว์ฝีมือให้ดี

คุณสามารถพักผ่อนและลิ้มรสของชัยชนะได้เลยนะครับ

บ่ายนะคะสู้เต็มที่เลยนะ

ตอนนี้คุณต้องยอมรับการแข่งขัน

คุณต้องเข้าสู่การแข่งขันคัดเลือกคนออก

นั่นก็คือลูกทีมที่เหลือทั้งสี่ท่าน
แบ่งออกเป็นสองทีมด้วยกัน

มีสองคนเท่านั้นที่จะรอด

อาจจะถูกคัดออกก็ได้

ให้ชงใต้ลิ้นกับจุตันอยู่ด้วยกัน

ต้องพิจารณาก่อนแล้วเรื่องนี้นะ
ตัวเลือกที่หนึ่งของคุณคือ

ฉันไม่อยากอยู่ทีมเดียวกับเอลล่าเลยอะ
ทีมเดียวกับ ฉงใต้หลินนะ
เอลล่าทีมเดียวกับชงใต้หลินทำไมล่ะครับ

ยังห่างฉันอีกเยอะนะ
ฉันรู้สึกว่าเขาส่งฉันไปที่การตัดสินคัดคนออกเลย
ดังนั้นเอลล่ากับชงใต้หลินอยู่ด้วยกัน
จูตันคู่กับจองอิวู
ฉันไม่อยากอยู่กับจองอิลวูเลยอะ

ฉันยังเดาไม่ออกจนถึงตอนนี้เลยล่ะค่ะ

โอ้โหพักทั้ง ปี ฝากทักทาย พ่อค้าแพรเราด้วยนะ
วันนี้การแข่งขันรอบที่สองของพวกคุณ
จะเป็นการแข่งเกี่ยวกับอาหารทางเหนือและใต้
จะเป็นอะไรนั้นเชิญรับชมเลยครับ
การแข่งรอบนี้มีเวลาหนึ่งชั่วโมง
สตาร์เชฟสี่ท่านแบ่งเป็นสองกลุ่ม

ทุกกลุ่มต้องทำบัวลอยเค็มบัวลอยหวานรสชาติไม่เหมือนกัน
การแข่งในกลุ่ม ผู้แพ้ต้องเข้าสู่รอบคัดคนออก
และหนึ่งในนั้นจะต้องบอกลาครัวสตาร์เชฟ
บัวลอยที่เราเลือกได้รสเค็มหนึ่งหวานหนึ่ง

ส่วนอีกอันจะต้องเป็นบัวลอยฟักทองไส้ถั่วลิสงค่ะ เอ๊ะ มันยังไงกันน่ะ เฮ้ย อยากร้องไห้อะ รู้สึกว่าทำไมหัวข้อเหล่านี้ไม่เหมาะกับฉัน
ตอนนี้คุณต้องใช้มือนวดแป้ง ใช่ มือมีความรู้สึกมากที่สุด
จะได้รู้ว่าเราจะต้องใส่น้ำลงไปเท่าไหร่
แต่ว่าจองอิลวูไม่มีอุปสรรคแบบนี้เลย ฉันแปลกใจมาก
แล้วทำไมฉันถึงมีอุปสรรคเยอะจังอะ
เพราะไม่รู้ว่าทำยังไงก็เลยพยายามทำตามวิธีของอาจารย์ครับ

ฉันต้องเตรียมวัตถุดิบในการทำไส้
ง่ายๆ จิ๊บจิ๊บขอน้ำหน่อยได้มะ
ไม่ได้ เธอสวยไปฉันไม่ให้
ร้ายมากอะถูกต้องฉันร้ายอะ
ทุกท่านครับตอนนี้เวลาผ่านไป สามสิบ นาที เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยสามสิบนาทีผ่านไป
เร็วจัง พอการแข่งผ่านไปครึ่งทาง ประสบการณ์บอกฉันว่าอย่า
ร้อน ถ้าใจร้อนอาจจะผิดพลาดได้
ดังนั้นฉันก็เลยทำตามวิธีที่อาจารย์บอก

นี่ทุกคนฟังให้ดีนะ

ฉันจะเริ่มปั้นแล้ว สู้ๆนะ
ทำไมปั้นใหญ่อย่างกับลูกเบสบอลเลยเนี่ย

ลูกแม่ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะลูก

พระเจ้า ปั้นบัวลอยมันยากมากเลยอะ

แล้วไส้ข้างในก็รั่วออกมา